หลังจากที่เมื่อวานมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งคอรมอชุดใหม่มาแล้ววันนี้
ถือว่าเป็นการทำงานของนายกรัฐมนตรี
หลังจากที่เมื่อวานมีการโปรดก้าวมา
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคอรมอชุดใหม่
ปฏิบัติหน้าที่เมื่อมีการถวายสัตว์เรียบร้อยแล้ว
แล้วคอรมอชุดเก่าก็จะหมดหน้าที่ลง
แต่ว่าเมื่อเช้านายกรัฐมนตรีก็ให้พลเอกประวิทย์
ได้นำทางด้านคอรมอกลาโหมอาเซียน
แล้วก็เลขาธิการอาเซียนเข้าพบ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราต้องพ่วงรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมไปด้วยต้องเรียกให้คุ้นชินนะคะ
ซึ่งเมื่อเช้าค่ะนายกก็เข้าปฏิบัติงาน

ก็มาตั้งแต่เช้าแปดโมงเลยนะคะ
สีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส

หลังจากที่มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา

นายกก็เปิดโอกาสให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรี

ได้นำคณะรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียน
ในโอกาสที่มาเยือนไทย
เพื่อเข้าร่วมประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนครั้งที่ สิบสาม
ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพในฐานะประธานอาเซียน
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสอง กรกฎาคมนะคะ
นี่คือเป็นภารกิจเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ถือว่าเป็นภารกิจสุดท้าย
ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณในฐานะรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ
นอกจากนั้นค่ะมาดูทางด้านนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์หน่อยนะคะ
นายสมคิตได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งก็บอกนะบอกว่าส่วนตัวไม่คิดว่าจะได้เป็นรองนายกด้านเศรษฐกิจ
เพราะว่ายังมีรองนายกอีกหลายคน
แต่ละคนก็จะช่วยกันแบ่งเบางาน
เพราะว่าจะกำกับดูแลแต่ละกระทรวง
รวมถึงจะมีการรายงานตรงไปที่นายกรัฐมนตรี
ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะทางด้านรองสมคิดเนี่ยก็บอกด้วยบอกว่า
ช่วงนี้เศรษฐกิจโลกชะลอตัว
ทุกฝ่ายก็จะต้องจับมือการผลักดันเศรษฐกิจในประเทศ
แล้วทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น
ถ้าเกิดว่าเราขาดความมั่นใจในประเทศ
ต่างชาติเขาจะเชื่อมั่นเราได้ยังไง
รวมถึงบอกด้วยนะคะไม่อยากให้กังวลเกี่ยวกับพักร่วม
อย่ากังวลว่ารัฐบาลจะไม่มีเสถียรภาพ
ไม่อยากให้ไทยขัดแย้งกันเองในประเทศ
คือจะเข้าทำนองชักปืนมายิงขาตัวเอง

ส่วนทางด้านรองนายกอีกหนึ่งคน
ก็คือนายอนุทินชาญวีรกูล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ยืนยันนะคะบอกว่าจะทำหน้าที่
เพื่อบ้านเมืองและประชาชนให้ดีที่สุด

แล้วก็เชื่อว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
จะทำงานได้อย่างมีเอกภาพ
แม้ว่าจะมาจากหลายพรรคการเมืองก็ตามค่ะ